ล่าสุดเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วที่กาฬสินธุ์คุณ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนนะฮะ
ว่าพบศพของหญิงสาวในลักษณะของมือของเธอ
ถูกมัดอยู่ไพ่หลังมัดไพ่หลัง
แล้วก็เสื้อถูกถอดออกเหลือแต่ยกทรง

หกพงหญ้าข้างทางแบบนี้เจ้าหน้าที่เร่งไปตรวจสอบ
ในการตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ตำรวจสพกุชินาบรายจังหวัดกาศิลป์นะครับ

ก็ลงพื้นที่นะฮะตรงพงหญ้าบริมถนนสายนาไคร้มุกดาหาร
บริเวณบ้านขุมขี้ยางที่ตำบลกุฎว่า

ใกล้กับทางเข้าวัดป่าราชพฤกษ์หรือว่าวัดป่าบ้านขุมขี้ยางนะฮะ

ถูกห่อด้วยผ้าปูเตียงลายต่างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผ้าเปรย์นอนมัดเชือกไว้ข้างนอก

เพราะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงเจ็ด วันนะครับ

ข้างในพบศพของผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ไม่พบเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ

กางเกงขาสั้นสีดำนะครับ

มือทั้งสองข้างของเธอถูกเชือกมัดไพร่หลังไว้
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามร่างกายนะครับตามศพเนี่ยนะฮะก็พบบริเวณใบหน้านะคุณนะ

คาดว่าเสียชีวิตไม่แล้วมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด วัน
แล้วก็อาจจะถูกฆาตกรรมอำพราง

คุณคือเจ้าหน้าที่มาตรวจเลยบอกว่า
น่าจะเป็นการถูกฆ่าที่อื่นไม่ได้ถูกฆ่าที่นี่

เรื่องนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พลตำรวจตรีสมนึกมิควาน

ล่าสุดได้มีการสั่งการให้ทางด้านภูมิกับการสพกุชินาบราย
พร้อมด้วยชุดสืบสวนลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน
ประสานไปยังโรงพักข้างเคียงให้ช่วยกันตรวจสอบ
ว่าในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมามีประชาชน

ประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนในพื้นที่
หรือพื้นที่ใกล้เคียงที่มีญาติศูนย์หายไปนะครับ
ให้เข้าตรวจสอบแล้วก็แจ้งตำรวจสพกุชินารายทันที
ส่วนศพผู้เสียชีวิตตอนนี้ได้มีการนำศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
แล้วก็ตรวจสอบว่ามีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่

ข่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนครึ่งวันเช้า
อัปเดตให้ทราบเลยว่าล่าสุดวันนี้
ทางภูมิกับการสพกุชินาบรายเรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
เบื้องต้นยังไม่ระบุชื่อและตัวตนของผู้เสียชีวิต
ยังไม่ทราบเลยอันนี้เพราะว่าไม่มีเอกสารติดตัว
และสภาพศพที่เน่าเปื่อยเพราะว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
อีกทั้งยังไม่มีญาติประสานเข้ามา
และจากการตรวจสอบสภาพศพนะก็ไม่พบตำหนิรูปภัณฑ์ที่บ่งบอกตัวตน
แต่คาดว่าน่าจะเป็นบุคคลนอกพื้นที่
หรืออาจจะอยู่พื้นที่ใกล้เคียงถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วนำศพมาทิ้งเพื่ออำพรางนะครับ
จึงยังไม่สามารถระบุปมการเสียชีวิตได้
แต่ก็คาดการณ์ว่าคนร้ายร่วมก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนแหละฮะ

ที่มีผู้หญิงเสียชีวิตที่กาลสินนะครับ
เหตุทั้งพัทธลุงและกาลสินก็ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญนะ